ตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าแพทย์เนี่ยไม่รอดนะฮะจ่อโดนฟ้องสมคบเบนซ์ที่ฟอกเงินด้วย
แพทย์นภานะครับไม่รอดคดีที่ปปศนะฮะ
เห็นควรฟ้องสมคบฟอกเงิน
แต่พ้นข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือ
ชี้ไม่ได้มีพฤติกรรมนะฮะถึงขั้นร่วมกันกระทำความผิดแต่อย่างใด
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับนายสิริญญาสิทธิชัย
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
นักแสดงชื่อดังนะครับว่าพนักงานสอบสวน
กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
ได้นำสำนวนคดีพร้อมสรุปความเห็นนะฮะ
สมควรฟ้องนะครับในความผิดข้อหา
ฟอกเงินและสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป

แต่ในส่วนของปปศ เห็นด้วยในส่วนความผิดอื่น
ตามพรบยาเสพติดแบ่งเป็นความผิดสามเรื่องนะครับ
นั่นก็คือสมคบกันกระทำความผิด
จากการพิจารณาจากพยานหลักฐาน

ไม่ได้มีพฤติกรรมถึงขั้นร่วมกันกระทำความผิด

เพราะจากหลักฐานพฤติกรรมนะฮะที่เป็นข่าวถือว่าเป็นประจักษ์นะครับ
ทั้งการรับเงินจากนายบอยและนำไปแปลงเป็นทรัพย์สิน
จึงเห็นควรให้ปศเนี่ยแจ้งดำเนินการเพิ่มเติม
นะส่วนของแพทย์นะฮะ
จากกรณีรับเงินจากเบนท์มามูลค่าหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนั้น
พิจารณาแล้วยังไม่เข้าข่าย
เพราะเงินจำนวนนี้เนี่ยไม่ได้โอนมาให้ก้อนเดียว
ซึ่งนะครับหากเป็นดังนี้จึงน่าสงสัยในพฤติกรรม
แต่เป็นการโอนมาให้รวมกันกว่าสิบครั้ง

ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับที่สามีเนี่ยจะส่งเงินให้กับภรรยา
จึงเห็นควรว่าแพทย์ไม่สมควรฟ้องในความผิดสนับสนุนช่วยเหลือ
อืม ช่วยเหลือเรื่อง ค้ายา
ถูกต้อง นะครับส่วนประเด็นที่สามคือการริบทรัพย์นะของแพท ใช่
ได้ส่งโอนมาที่ปปศหมดแล้ว
ส่วนของเบ้นเนี่ยได้อายัดไว้ทั้งรถหรูทั้งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์นะครับ
ซึ่งมีหลักฐานเชื่อได้ว่าเป็นทรัพย์นะฮะที่ได้จากเงินของในบอย
โดยจะรอให้เบ้นเนี่ยมาชี้แจงว่าได้มาด้วยความสุจริตจริงหรือไม่
นี่ตามข่าวนะฮะ
คือก็มี เส้นทางที่มาถึงแพทย์นี่คือไม่ได้สายตรงพวกนั้น
ใช่ก็คือเหมือนกับ นางก็เล่นละครทำพิธีกรของนางไป
นางก็มีเงินของนางนั่นแหละนะแล้วก็คนก็บอกว่าเออก็เป็นธรรมดาหรือเปล่า

เดี๋ยวจะมีแบบคนแบบอาจจะแบบโลกสวยก็บอกเข้าข้างกันสิพวกดาราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะเราพูดกันตามเนื้อผ้านี้ต้องมีสติสักนิดนึง
คือเรา ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะ รีบป้องกัน

แค่รู้สึกว่าเขามีคนพูดกันว่าว่า
จริงแล้วเนี่ยเวลาสามีเอาเงินมาให้อย่างนี้

พี่เมียผมว่าเมียไม่ถามหรอก

ฉันไม่ถาม ไม่ถาม ฉันถาม

เป็นเมียเขาเอาเงินมาให้ผม อ่าโอเค ให้มาให้มาแสนหนึ่ง ผมไม่ถามนะ อะเอาไปเมียหนุ่ม โอนให้แล้วนะ อ่า

พี่เหมียวอาจจะทำงงทำงานขายรถขายอะไรมาให้หนุ่มแสนนึงนะหนุ่มจะไปถามเอามาจากไหนหนุ่มจะถามว่ามึงมีอีกไหม โอ้เร็วเร็วมากไม่ได้ช่วยทำมาหากินแล้วยังจะมาทวง แสนนึงไม่พอ มันเป็นเมียงกอะ เป็นเมีย ไม่พออืมก็จะขอ
นี่มันมาเป็นเป็นล้านล้านไง เธอ เข้าใจคำ นี้ไหม แต่มันไม่ ได้ให้ ทีเดียวไงพี่ให้แยกกันไป
วันนี้ห้าหมื่นวันนี้หกหมื่นอีกอาทิตย์นึงหนูได้ค่ากับข้าว
เออเป็นเงินเดือนเขาอะ เป็นเงินเดือนอะ ตลาด นี่มีคนน่ะเขาได้เงินเนี่ย
เอาไปแบบว่าช้อปปิ้งเนี่ยทีละล้านสองล้านให้มาเป็นงวดอย่างนี้

แล้วก็ซื้อเพชรทีเนี่ยปิดร้าน เอาตังทอนไปซื้อโตโยต้าอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดร้านแล้วก็ซื้อกันอย่างเงี้ย เออ นี่ฟอกเงิน จบอ้าวใครมันจะมีเงินมาวันละล้านสองล้านถ้าไม่ได้ค้าขายแบบ เข้าใจ แต่ของแพทเนี่ย
เข้าใจเข้าใจแต่ทีนี้ในมุมของแพทย์เองเนี่ยเขาได้มารวมทั้งหมดนะฮะ ให้เอ่ยชื่อไหมล่ะ กี่รอบ
ล้านเก้า นะฮะจากจากไม่รู้กี่รอบนะจากเป็นเป็นหมื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้มาก็รวมแล้วเป็นล้านเก้าแต่ในมุมของตัวแพทเองเนี่ย

อ๋อไปถึงทั้งหมดเลยที่ว่าโอนไปสิบครั้งเนี่ยล้านเก้า อ๋อคิดว่าแบบครั้งละล้านเก้า ล้านเก้า ไม่ใช่โอนรวมทั้งหมดเนี่ยล้านเก้า แต่ในมุมของแพทเองเขาก็มีเงินที่เขามีรายได้เขาเนี่ยสามสิบล้าน เหมือนกัน